วัดบางม่วงก็เป็นข่าวมาตลอดนะฮะในช่วงสองสัปดาห์นี้
เผาจนเมนหลักพัง เผาศพโควิดจนเมนหลักพัง ค่ะ
จนต้องใช้เมนสำรองเมนสำรองพังอีก
คราวนี้เจ้าวาดบอกว่าสร้างใหม่เลยเดี๋ยวไม่ทันเผาศพ
เรามาถึงจุดนี้แล้วครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นบรรยากาศการสร้างนะฮะ
เตาเผาใหม่นะครับที่วัดบางบ้วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
หลังจากมีการเผาศพมาอย่างต่อเนื่องทำให้เมนพังเสียหาย
แล้วก็สร้างเตาเผาสำรองนะครับไว้หนึ่งเตา
หลังจากใช้งานได้ไม่นานครับเตาสำรองมันไฟไหม้อีกนะฮะ
วัดต้องจ้างให้ช่างเนี่ยซ่อมไปเผาไป
คุณผู้ชมลองคิดดูเรามาถึงจุดนี้แล้ว
พระสมุบุญเกิดเจ้าวาดวัดบางม่วงท่านตัดสินใจ
สั่งซื้ออุปกรณ์การสร้างเตาเผาสำรองขึ้นมาอีกหนึ่งเตาเลย
เพื่อรองรับการเผาศพในแต่ละวันนะครับที่ศพเนี่ยมาเผาที่วัดเพิ่มขึ้น
แบบไม่มีลดลง ท่านเจ้าอาวาสเล่าบอกว่าหลังจากเตาเผาสำรองเสียหมดจากไฟไหม้เนี่ยนะฮะ
ก็รีบตัดสินใจสร้างเตาสำรองเตาที่สองขึ้นมาทันที
เพราะถ้ารอซ่อมเตาสำรองตัวแรกเสร็จแล้วก็นะครับเดี๋ยวจะช้านะฮะไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ด้วย
คือแก้ปัญหาแบบหลวงพ่อสั่งทำเมนใหม่เลยสั่งทำทำตัวเตาใหม่นะ
ไม่ใช่ตัวเมนตัวเตาใหม่เลย แล้วก็ทำแบบว่า เผาฟันด้วย
มันจะได้ไม่มีไม่มีฟันเยอะนะ เพราะว่าถามว่าหลวงพ่อจะรอมันมันรออยู่มันจะสายไป
มันจะสายเกินแกงไปนะเพราะฉะนั้นเอาเลยดีกว่า หลวงพ่อเขาใช้ การตัดสินใจของหลวงพ่อเองเลยดีกว่า
เจ้าอาวาสยังบอกอีกนะครับว่าเชื่อว่าการชาปนกิจศพโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้า
ไม่มีแผลไม่ต้องกลัวติดเชื้อครับสำหรับเตาเผาสำรองตัวที่สอง ช่างขอเวลาสิบวันในการสร้างนะฮะ
แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่าขอให้สร้างให้เสร็จภายในห้าวันต่อรองครึ่งหนึ่ง
โอ้เหรอ เดี๋ยวเผาไม่ทันนะพี่ต้น
นะฮะเนี่ยครับด้านนายอนุชานาคาสัยท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าสถานการณ์ของโควิดสิบเก้ามันยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเนี่ยมากขึ้นนะฮะ
จากการตรวจสอบเพราะว่าปัจจุบันมีหลายวัดทยอยร่วมเจตนารมณ์
เผาศพโควิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
โดยมีวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หกสิบสอง วัด
วัดในจังหวัดปริมณฑลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วัด
ในส่วนภูมิภาค สี่ร้อยเจ็ด วัด
รวมทั้งสิ้นตอนนี้ ห้าร้อยเก้าสิบสาม วัดครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีวัดที่มีศักยภาพและมีพื้นที่เพียงพอ
สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์
ยังไงอะคือให้ใช้พื้นที่ฮะ
ใช้พื้นที่วัดเนี่ยจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม
เป็นศูนย์พักคอยเป็นสถานที่กักตัว

เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
ปัจจุบันพบว่ามีวัดและสถานที่ในสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือว่าพศ ทั่วประเทศ ดำเนินการปรับพื้นที่แล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ง
ซึ่งมีความพร้อมรองรับแล้วก็สนับสนุนการดำเนินงานด้านการแพทย์ได้เป็นอย่างดี
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้สั่งการให้พศดูแลคณะสงฆ์ด้วย
ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดูแลให้เต็มที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้ต้องมี
ให้เร่งอันนี้สำคัญเลยสำคัญเลยเราเห็นสับปะเหลอหลายวัดทำงานหนัก
แต่นะฮะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนรวมถึงพระสงฆ์ที่นะฮะไปช่วยเขาสับปะเลอ
ในการชาปนกิจด้วยเนี่ย สอง สองคนนี้พระสงฆ์สับปะเลอ
ควรจะได้ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยด้วยนะครับเอาฝากด้วยฮะ
ต้องกลายเป็นบุคลากรด่านหน้าไปแล้วนะ ใช่ ใช่